คุณผู้ชมครับสำหรับเสาวิเคราะห์ตลบม่านการเมือง
สัปดาห์นี้เราจะมาดูกันนะครับ
ว่าณขณะนี้เองในขั้วการเมือง
เริ่มจะเห็นการแบ่งคั่วแตกคั่วออกมาเป็นคั่วย่อยๆ
ชัดเจนมากยิ่งขึ้นมีกลุ่มกวนต่าง

ณขณะนี้เกิดอะไรขึ้นกับการเมืองไทย
ติดตามพร้อมกันและร่วมวิเคราะห์ไปกับ
บุคคลสำคัญในตลบม่านการเมืองครับ
อันนี้ถ้ามองกันแบบเปลือกนอก
นะฮะก็เป็นเรื่องธรรมดาของการที่
จะต้องคุมสถานการณ์ให้อยู่
เพราะมันก็ปีเก้าเดือนมาแล้ว

ก็ถ้าคุมอยู่คงไม่ต้องมีการปรับทัศนคติกันบ่อย
สั่งตำรวจเล่นงานพลเอกพจุลอะไรเงี้ย นะฮะ
แต่ถ้ามองเปลือกครับชั้นในเข้าไปอีกเนี่ย
มันก็มีเครื่องหมายคำถามนะว่า
มันเกิดอะไรขึ้นในห้องเครื่องอำนาจ
หรือในศูนย์กลางอำนาจ พิเศษ ที่ทำงานกันมาเนี่ย นะครับ
สำหรับผมผมมองภาพใหญ่นะ

อันจะเป็นเครื่องมือที่จะนำไปสู่การเลือกตั้งเนี่ย
นำไปสู่ การทำประชามติก่อนเนี่ย
มันถึงเวลางวดเข้ามา
ที่จะกลั่นออกมาเป็นร่างสุดท้ายเป็นคำตอบสุดท้าย นะครับ

ก็ออกมาชัดเจนฮะไม่เขินอะไรอีกแล้ว
ว่าช่วงเปลี่ยนผ่านขอห้าปีแล้วก็
ที่สมาชิกแต่งตั้ง นะครับ ผมก็เลยมองว่า อีกเหลี่ยมหนึ่ง นะ
คือร่างแรกเนี่ยของอาจารย์มีชัยเนี่ยก็ไปใช้การเปลี่ยนผ่านโดยอำนาจศาลรัฐธรรมนูญ
แล้วก็องค์กรอิสระ นะฮะไอ้ตรงนี้มองมองดูว่ามันเห็นต่าง
มันมีความแตกต่างกันขึ้นภายในคสช นะครับ
ระหว่างประธานร่างประธานร่างนี่จะรับธงจากใครนะ
เขาไม่คุยกันมาก่อนเหรอคะอาทร?ผม ก็ไม่ทราบ
คุยครับ ก็นี่ไงความไม่ลงตัวที่มันโผล่ตรงเนี้ย
คุยแต่ยังไม่รู้เรื่องแล้วก็ยังไม่ ยังยังไม่สอดคล้อง ยังเห็นต่างกันอยู่
ข้อสังเกตของผมก็คือว่า ถ้าเผื่อ สวแต่งตั้งห้าปีเนี่ยนะ
กับ ให้อำนาจศาลรัฐธรรมนูญ นะฮะ
เป็นเป็นเป็นตัวเปลี่ยนผ่าน ยามวิกฤตอะไรเนี่ยนะฮะ
อืม ให้คิดถึงความเป็นจริง ใครตั้ง ถ้าสวแต่งตั้ง
แล้วมีกำหนด เทอมห้าปีเนี่ยใครตั้ง นะฮะ
คนที่ได้ตั้งสวนั่นแหละ เขาก็จำเป็น
อาจารย์มีชัยเนี่ยก็ยังไม่รับปาก ไม่รับปากรับคำ
อันนี้มันก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งของปรากฏการณ์
ซึ่งเข้มข้นในในความเด็ดขาด ในความ ใช้อำนาจ สำแดงให้เห็น
สำแดงให้เห็นแต่ตัวคนร่างประธานร่างเอง
ยังออกอาการยังไม่ชัดเจน มันเกิดอะไรขึ้นคะพี่?
ก็ ต้องรู้จักบุคลิกของอาจารย์มีชัยนะครับ ไม่ธรรมดาหรอกครับ
อาจารย์มีชัยต้องมีเชิงเสมอ ในแง่ที่ว่า
จะเขียนอะไรออกมาเนี่ยให้ทุกฝ่ายมันรับได้
จะตามใจผู้มีอำนาจอย่างเดียว ก็ต้องดูว่าในบ้านนี้เมืองนี้
ใครมีอำนาจบ้าง อำนาจพิเศษอำนาจนอกเหนือ
อำนาจอะไรนะมีมากมายก็ต้องประสานประโยชน์ให้ได้นะครับ
โฟกัสไปที่ประเด็นสวแต่งตั้งนะครับหรือชาวบ้านเขาก็เรียกกันว่าลากตั้งนะครับ
ถ้าจะให้อำนาจสวแต่งตั้งห้าปีเนี่ยที่จะมีบทบาทในการตัดสิน
ชี้เป็นชี้ตายชะตากรรมของบ้านเมืองเนี่ย ต้องถามว่า อำนาจขนาดไหนล่ะ
จะให้ประชุมร่วมรัฐสภาสองสภา สวกับสส ในการตั้งนายกหรือไม่นะครับ
คือถ้าหากว่าให้อำนาจจนเกินขอบเขตครอบจักรวาลเนี่ยบางที คนก็รับไม่ได้เหมือนกันนะครับ
เพราะว่าแรงต่อต้านก็จะทวีขึ้นนะครับผมลองคิดตุ๊กตาขึ้นมาว่า
ถ้าหากว่าจะใช้บริการอำนาจสว ในการที่จะชี้เป็นชี้ตายเรื่องของบ้านเมืองเนี่ย
ก็ควรจะต้องแบ่งแชร์ความรู้สึกแชร์อะไรกันบ้างคนละครึ่งเช่น
ถ้าสมมติว่าสวมีอำนาจต่างๆนานา ซึ่ง อำนาจนี้ถ้าถ้าหากว่าสวเลือกตั้งคนไม่กังขา นะครับ ค่ะ
ที่จะมีอำนาจในการแต่งตั้งถอดถอนหรืออะไรทั้งสิ้น
แต่ถ้าเป็นสวแต่งตั้งโดยคนคนเดียวหรือคนกลุ่มเดียวเนี่ย
ถึงจะผ่านในรูปแบบตั้งกรรมการสรรหาก็รู้อยู่แล้วว่า กรรมการสรรหาที่ตั้งมาก็คงจะต้องสนองตอบอย่างนั้น
ถ้าสมมติว่าจะให้สวแต่งตั้งมีอำนาจพิจารณาเลือกตัวนายกด้วย ก็ไม่ว่ากัน
แต่ ต่อรองหน่อยได้ไหมว่าให้สวเลือก นายกจากสส ไม่ใช่เลือกใครก็ได้ นะครับ
สวกับสสจะประชุมกันแล้วก็เลือก ฉะนั้นเมื่อเมื่อเอามาทางนี้แล้วว่าที่มาเนี่ยเป็นอย่างนี้
ที่ไปก็คือควรจะเลือกจากห้าร้อยคนในสภา ไม่ใช่เลือกใครก็ได้ อย่างนั้นมันสุดโต่งเกินไปนะครับ
ทีนี้ ถึงแม้จะมีให้ใช้สว
ในการเปลี่ยนผ่านอำนาจเนี่ยนะครับ แต่ผมยังเห็นว่าความจำเป็นของกระบวนการต่างๆที่เคยมีอยู่

ก็ควรจะต้องมี
ฐานะในการถ่วงดุลด้วย นะครับเพราะว่า ค่ะ
สิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นความจำเป็นของบ้านของเมือง เมื่อหากว่าเราไม่อาจจะไว้วางใจได้
ถ้าเลือกตั้งแบบประชาธิปไตยจ๋าแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นในบ้านเมืองอีก
เหตุการณ์ฝันร้ายจะย้อนกลับมาหรือไม่เนี่ย
การคิดหาทางป้องกันไว้เป็นสิ่งที่ดีนะครับ
แต่อย่าสุดโต่งผมฝากไว้ตรงนี้ว่าอย่าสุดโต่ง
ที่เราพูดพูดถึงว่าเป็นการผ่องถ่ายเปลี่ยนถ่ายอำนาจ
สัปดาห์ที่แล้วเราบอกว่าเป็นการอาจจะเปลี่ยนถ่ายจากอำนาจหนึ่งไปอีก
อีกขั้วอำนาจหนึ่งตอนนี้มันยังมีแค่สองขั้วอำนาจไหมคะพี่โมด
ของเราเนี่ยนะครับ ตอนเริ่มเนี่ยถ้าดูย้อนหลังไปเนี่ย
เมื่อคสชเข้ามาเนี่ยนะฮะ ของเราเนี่ยมีอำนาจมันแบ่งเป็นสองขั้
นะ ขั้วหนึ่งก็คือคสช คสชกปปส อำมาตย์ทั้งหลาย
ไปอยู่กับขั้ว กองทัพเนี่ยไปอยู่ขั้วหนึ่งนะอีกขั้วหนึ่งคือ เสื้อแดงเพื่อไทย
ต่อสู้กัน วันนี้ ทางเพื่อไทยทางเสื้อแดง
คือ อำนาจแต่ละอำนาจเนี่ยตอนนี้มันเปลี่ยนไปมันผันแปรไป
แทนที่มันจะเป็นสองคั่วเนี่ยผมมองด้วยเดี๋ยวนี้มันมันกลายเพิ่มมันเป็นสี่คั่วนะ
ขั้วที่มาใหม่ๆคือขั้วเก่าเนี่ยที่มันแตกมาใหม่ กัน ค่ะ
เรียก พลเรือเอกพระจุลมาเนี่ยนะครับมามาถึงมา เรียกว่า ดำเนินคดีนะฮะ
ไม่ใช่ว่าปรับทัศนคติ สังคมก็ตั้งคำถามอยู่
เพราะว่า พระจุลเนี่ยไปกล่าวหาเรื่องการแต่งตั้งโยกย้ายตำรวจมีผลประโยชน์มีอะไร ค่ะ
ทางคสชนี่ก็ เรียกให้ตำรวจดำเนินคดีได้เลยทันที
ทั้งที่รู้กันว่าพระจุลเนี่ยเดิมทีแรกเนี่ยก็คือพวกเดียวกันนี่แหละ
พระจุลเนี่ยก็คือ เขาเรียกว่าเป็น อดีต
เขาเรียกว่าเป็นอดีตเป็นอะไรเลขาของ

ของรัฐบุรุษเนี่ย
นะครับก็เป็นของสายป่าป่าโดยตรงอยู่แล้ว แต่ตอนนี้
ถึงไม่มีคนอยู่กันมาตั้งแต่ร้อยตีจนพลเรือเอกเนี่ยนะครับ

ความผูกพันมันหนีไม่พ้นนะครับ
ไปเนี่ยอันนี้ก็เลยเป็นเหตุอันหนึ่ง
เพื่อไทยก็ตอกย้ำความแตกต่างกันออกไป
เรียกว่าที่เอาทหารเข้าไปบุกเข้าไปถึงบ้านเนี่ยนะครับ

อีกอันหนึ่งคือกองทัพ
ตอนนี้กองทัพก็ทำเฉยทำเป็นอะไร

ไม่ใช่ว่าจะทำตามคำสั่งอยู่เสมอไป

มันเป็นสี่ขั้วแล้ว ฮะ ก็เพราะว่าเรื่องของอำนาจเนี่ยนะ เกิดจากอะไรคะคุณ วิโรจน์
อำนาจเนี่ยอาจจะเป็นผมมองดูว่าเป็นก็เพราะว่า อ่า
รถแมพใหม่ของคสชเนี่ยนะฮะ คือการขอให้ ค่ะ
กรรมธิการยกร่างเนี่ยนะครับกรรมการร่างรัฐธรรมนูญเนี่ย
ให้ เรียกว่าอะไรให้ แต่งตั้งสวเนี่ยนะครับ
การตั้งสวเนี่ยสวใครแต่งตั้ง ใครมีอำนาจแต่งตั้ง
อำนาจที่มีอยู่ฝากนี้เนี่ยนะคอสช.

เลือกสวเข้ามาเป็นกลุ่มเป็นคณะเป็นอะไรเนี่ยนะฮะมันก็จะแบ่งแยกกัน นะฮะมันไม่ได้เป็นของใครซะอันเดียวแต่อันนี้เนี่ย ผมไม่แน่ใจแล้วว่า เอ๊ะมันจะเลือกแบบนั้นเปล่าหรือจะแต่งตั้งทีเดียวเลย อืม
ชุดเดียวเลย เพื่อความมั่นคงของตัวเองนะครับ อืม
ก็อยู่ที่ว่าอาจารย์มีชัยเนี่ยจะ เป็น ประธานยกร่างหรือว่าจะเป็นเสมียน
ถ้าเป็นเสมียนก็คือว่าเขาสั่งมาก็ทำนะฮะตอนนี้ก็ยังแทงกักกันอยู่อะไรกันอยู่
นี่คือโจทย์สำหรับอาทิตย์เนี่ยซึ่งจะต้องวัดกันต่อไป

น่ากลัว อะไรที่มันทำให้มันไม่สามารถที่จะรอมชอมกันได้
เหมือนในอดีตที่ผ่านมาก็ค่อยแบ่งจัดสรรปันส่วน
แต่ตอนนี้มันต้องเด็ดขาดกันไปแล้ว
มันก็เรื่องผลประโยชน์ผลประโยชน์ทางการเมือง
กลัวลงจากหลังเสือด้วยป่ะคะพี่ลิขิต ทุกฝ่าย
อันนั้นก็ด้วยไงวันนี้คสชอยู่ในฐานะที่เรียกอำนาจคืน
ประจุเนี่ยคือใคร มันก็พอมอง
มองข้างหลังไปเนี่ยก็จะรู้ใช่ไหม
หรือแม้กระทั่ง เรื่องสว
เพราะว่าอาจารย์มีชัยนี่อยากจะให้อยู่ในกระบวนการ ที่มันมัน ในเชิงประชาธิปไตยมากกว่า
ก็โดยให้สารรัฐมนูลซึ่งเป็นองค์กรที่ที่เป็นหลักอยู่แล้ว
อันนั้น คงเห็นว่าไอ้นั่นแหละคือวิธีที่ดี
แต่ว่าคสชโดยเฉพาะ แนวคิดเนี่ยน่าจะมาจาก พลเอกประวิตรมากกว่า
เพราะว่าอย่างพลเอกประยุทธ์เนี่ยก็ดูรู้สึกไม่ค่อยแต่ก็ต้องพูด ค่ะ
เมื่อพวกเดียวกันใช่ไหม
นี่มันก็เป็นการ ช่วงชิง การนำ ในทางการเมืองต่อไป
เราจับตาดู ร่างสุดท้ายรัฐธรรมนูญที่จะออกมา ยี่สิบเก้า มีนาคมเนี่ยนะครับ
ว่าในบทเฉพาะการนั้นจะมีเนื้อหาสาระอย่างไร
เพราะมันจะชี้ให้เห็นว่า ดุลอำนาจเนี่ย มันไปอยู่ที่ใครกันแน่
ผมมองตรงนี้ว่า พลเอกประยุทธ์เนี่ย ไม่ค่อยสบายใจกับภาวะตอนนี้นักหรอก
อย่างที่คุณลิขิตว่าแต่จำเป็นต้องพูด นะครับ
แต่นี่มันก็อยู่ที่อาจารย์มีชัยแหละ
แต่ถ้าจะให้ฟันธง ผมขอบอกว่าสวแต่งตั้งแน่นอนครับห้าปี
แต่ก็อย่างที่คุณทงชัยว่าอำนาจจะแค่ไหน
ได้อย่างใจของ ทางฝ่ายขอสช พี่ใหญ่ขอสชหรือไม่
ถ้ามันออกมาพบกันครึ่งทางเนี่ยมันก็โอเคล่ะ
เพราะว่ารัฐบาลจากการเลือกตั้งเราเห็นมาแล้ว
แก้ปัญหาไม่ได้ คาวิกฤตอยู่
จนกระทั่งทหารต้องเข้ามารอบสอง
รัฐบาลทหารเข้ามา ถ้ายังแก้ไม่ได้อีกต่อไปจะทำยังไง
ที่น่าสนใจก็คือรัฐบาลหลังการเลือกตั้งนะครับ
ผมเชื่อว่าจะเป็นรัฐบาลพิเศษนะครับ
จะพิเศษแบบไหนแต่รับรองว่าไม่ใช่รัฐบาลที่ว่า
พวกเลือกตั้งมามาตกลงกันเองอะไรแบบที่เคยเป็นนะไม่ใช่หรอก
แต่จะเป็นพิเศษแบบพบกันครึ่งทางหรือพิเศษแบบต่อท่อกันไปนะครับ
เพราะตอนนี้ก็สังเกตเห็นและจับตาดูแล้วว่า
การที่มีการขีดวงมีการตั้งป้อม
ตั้งเกราะป้องกันพลเอกประยุทธ์มันเกิดขึ้นได้ทั้งนั้นนะครับ
แต่ทุกอย่างขึ้นอยู่กับวาสนาของคนเหมือนกันนะครับ
ต่อให้ วางรากวางฐานอะไรต่ออะไรนะ
คนเราถ้าไม่มีวาสนาเป็นนายกรัฐมนตรีไม่ได้ครับ
วาสนาได้ไหมคะ พี่โมด
ช่วงเก้าจังหวะจากนี้ไปเนี่ยนะครับจนถึงวันที่ยี่สิบเก้ามีนาคมเนี่ยค่ะ
มันจะเป็นเหตุการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญนะของบ้านเมืองเราเนี่ยนะครับ
สิ่งหนึ่งเนี่ยที่ทำเนี่ยนะที่ทำกันเวลานี้เนี่ย
ใคร แสดงความเห็นสนับส
นุนคอสชคุณพูดได้เต็มที่
ใครที่เห็นคัดค้านแนวคิดนี้

เราจะเรียกมาอบรม
นี่คือ จุดที่ สำคัญ นะฮะ สิ่งที่จะ เจอ ค่ะ
การที่อาจารย์มีชัย

คอสชร่างมาแบบว่าให้สวเนี่ย

มีอำนาจเท่ากับสอสอ
เรียกว่าเหมือนกับ

ได้พรรคการเมืองมีพรรคใหญ่พรรคหนึ่ง นะฮะในการจัดตั้งเข้าไป ค่ะ

เนี่ยมองดูแลอำนาจตัวเองเนี่ย

แต่ถ้าเมื่อไม่ลอยไปขนาดนั้น

พี่ลิขิตจะมองเขา

ยังไงดี ยังไงคะประชาชนก็

เอาไม่เอาจะเอาแบบไหน นะมันอยู่มันอยู่ตรงนี้มาก อืม
ถ้าดูตามสถานการณ์ที่เป็นจริงตอนนี้นะ มันค่อนข้างจะ ความขัดแย้งนี่มันจะเห็นร่องรอยมากขึ้น ค่ะ
แล้วก็พอรู้ว่าใครเป็นใครแล้ว
ว่ามันอาจจะเกิดอะไรก็ได้ที่ที่เราไม่สามารถจะคาดเดาได้
ในภาวะที่ อำนาจ แตกขั้ว อย่างที่คุณลิขิตว่าก็มองเห็นชัด
นะครับ ไอ้รัฐธรรมนูญร่างสุดท้ายจะเป็นตัวชี้วัด
ดุลอำนาจจะอยู่กับขั้วไหน
ตรงนี้กดดันปรมาจารย์มีชัยเนี่ย

มันไม่ใช่มีสองแล้วนะวันนี้มันมีสี่ เยอะ

มีพวกเท่าไหร่ ถึงจะได้ มี กี่ขั้ว ที่อยู่กับคุณ มี กี่ขั้ว ที่จะมาอยู่กับคุณ

ไปหย่อนบัตรแล้วกันประชาชนอย่างที่
โปรดติดตามตอนต่อไป